เรื่องของเงินมันก็มีค่าแต่บางสิ่งที่ดูเหมือนไร้ค่า
มันกลับมีค่าได้ อย่างเช่นก้อนหิน
ก้อนหินเนี่ยนะครับมีค่าบางคนบอกเฮ้ยก้อนหินก้อนธรรมดา
มันก็อยู่ตามพื้นทั่วไปแต่ที่จังหวัดพิศนุโลก
น้องกลุ่มนี้เขาเอาก้อนหินที่ไร้ค่ากลับมาทำให้มันมีค่าได้
ดูสตอเบอรี่ กินไม่ได้กินเข้าไปฟันหัก กินได้ไหมอะ
มันคือก้อนหินมันคืองานศิลปะที่สุดยอดจริง
แล้วก็สร้างสรรค์มาโดยน้องนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
เด็กมหกอะครับ ทำขึ้นมา เด็กมหกโรงเรียนอะไร
โรงเรียนพุทธชินราชวิทยาจังหวัดพิษณุโลกนี่ก็เป็นโรงเรียนดังของพิโลกเขานะครับ ค่ะ
เด็กที่นี่เขานำหินมาสร้างสีสันด้วยการระบายสีขึ้นมาใหม่
ก็คือการเพ้นการวาดภาพการทาสีลงไปในหิน
อืมขอบคุณมากที่อธิบายค่ะ นี่แหละครับ
การสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่าง
ไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นก็ทำได้
เป็นการ์ดอวยพรที่หลากหลายรูปแบบ
ใครจะเชื่อฮะหินธรรมดาเอามาทำเป็นการ์ดอวยพร
แต่ละชิ้นไม่ธรรมดาครับที่ทั้งหมดที่น้องเขาทำอยู่
มันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีที่ทางโรงเรียนเขาจัดขึ้น
นั่นก็ชื่อว่าโครงการตะวัดคู่กันสารงานศิลป์
เปลี่ยนหินเป็นเงินตราพัฒนาสู่อาชีพที่ยั่งยืนต่อไป
ประเทศไทยจงเจริญเฮ่เฮ่เฮ่

อีกาบินอีกแล้ว คุณครูครับ
ผมขอชื่นชมจริงที่ช่วยให้น้องเขาได้สร้างสรรค์จินตนาการแบบนี้ขึ้นมา
และเป็นการเสริมสร้างศักยภาพด้านงานอาชีพ
และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการทำของที่ละลึกอีกด้วย
แล้วทำออกมาแบบนี้เอาไปขายได้จริงนะ
ใช่เป็นอาชีพได้คือให้น้องเขาได้เรียนรู้วิชาชีพเพิ่มเติม
เสริมสร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้ได้ด้วย
คุณรู้ไหมไปขายเนี่ยรายได้นะ รายได้เนี่ยเขาเอาเนี่ยนะครับไปแบ่งให้กับกองทุนจิตอาสา
เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชนอีกด้วย
สิ่งที่กำลังจะบอก เงินที่ได้ไปเอาไปพัฒนาชุมชน เนี่ยน้องๆก็
พัฒนาชุมชนด้วยน้องก็ได้ใช้ทักษะความสามารถด้วย
ยอดไปเลยแล้วในอนาคตน้องเหล่านี้เขาก็จะได้มีอาชีพนะ
บางคนก็ไปเป็นเท่าแก่เป็นผู้ประกอบการประสบความสำเร็จร่ำรวยกันไปอีก